นี่มันคือสงครามจิตวิทยาของจริง
ใช่ครับคือช่วงหลังเนี่ยผลงานของเวียดนาม

ได้ตั้งแต่เอาชนะไทยได้นะครับในฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับ
รวมทั้งเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก

ก็ได้ทีใหญ่นะคะก็มีการแบบโต้เถียงกันเขาเรียกว่าออกข่าวบอกกันแล้วว่าเฮ้ย
เราไม่ยอมแพ้คนง่ายนะ
ล่าสุดนะคะเป็นเหงียนจองหว่างนะคะกองกลางหมายเลขแปดของทีม
ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนของเวียดนามเองนะคะถึงความเคลื่อนไหวของทีมว่า
มีโอกาสได้ศึกษาฟอร์มการเล่นของทีมชาติไทย
รวมถึงศึกษาเกมที่เสมอกันเกมแรก ศูนย์ศูนย์ ด้วย
ซึ่งกองกลางคนนี้ก็บอกว่าทีมชาติไทยมีจุดอ่อนนะ
จุดอ่อนของทีมชาติไทยคือเกมรับ
ซึ่งป๊าคองซอโค้ชของทีมก็บอกผู้เล่นถึงวิธีการที่
ทำอย่างไรจะสามารถเข้าทำประตูทีมชาติไทยได้
แล้วก็บอกให้ผู้เล่นนำเอาวิธีเหล่านั้นไปปรับใช้ในการแข่งขันจริง
ก็จะได้สามารถยิงประตูทีมชาติไทยได้

ทีมจะมีกำลังใจและก็ทำผลงานได้ดี
ในเกมที่จะเจอกับทีมชาติไทย
เปิดเผยถึงการคัมแบ็กกลับมาติดทีมชาติอีกครั้งของ

หลังจากทั้งคู่มีอาการบาดเจ็บจนไม่มีชื่อกับทีม
กุญสือชาวญี่ปุ่นก็บอกว่าชนะทิพย์
ยังคงเป็นผู้เล่นตัวหลักของทีมนะครับ
และก็น่าจะกลับมาลงสนามได้แบบเต็มรูปแบบ

แต่ต้องดูเรื่องของสภาพร่างกายอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ซึ่งตัวเขาเองก็ติดตามข่าวสารมาโดยตลอด
ดูเรื่องของสภาพร่างกายของกองกลางรายนี้นะครับ

นอกจากนี้นะคะตัวนิชโนเองก็ยังได้บอกด้วยค่ะว่า
ก็ทำให้ที่ญี่ปุ่นสนใจนักเตะไทยเป็นพิเศษ
และยิ่งตอนนี้นะคะทีมชาติไทยทำผลงานได้ดีด้วย
แล้วก็ยังมีนักเตะอายุน้อยอีกหลายคน
ที่ก็ก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญในทีมชาตินะคะ
ทำให้ได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้นไปอีก

แต่บอกว่ามีแนวโน้มที่ความเป็นไปได้ว่า
ซึ่งณตอนนี้ทีมชาติไทยก็เข้าแคมป์เก็บตัว

จะฝึกซ้อมไปจนถึงวันที่สี่พฤศจิกายน
ก่อนที่จะปล่อยให้นักเตะได้ไปพักผ่อนก่อน
แล้วก็กลับมารวมตัวฝึกซ้อมกันอีกครั้งวันที่เจ็ดพฤศจิกายนค่ะ
ก็ย้ำกันอีกครั้งนะครับสำหรับโปรแกรมทีมชาติไทยในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบ

นะครับนัดสี่บุกไปเยือนมาเลเซียที่บูกิจชาลิวนะครับวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน

เข้าสัญญาณตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบนาทีและคิกออฟ หนึ่งทุ่มสี่สิบห้านะครับ
ส่วนนัดวันต่อไปนะคะนัดต่อไปนัดที่ห้าวันอังคารที่สิบเก้าพฤศจิกายน
เป็นเกมที่ไทยจะต้องบุกไปเยือนเวียดนามนะคะที่มีดิ่งสเตดียม
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดเกมนี้ห้ามพลาดเลย
จริงห้ามพลาดตั้งแต่เกมแบบมาเลเซียละ
ถ่ายทอดสดสำหรับเกมกับเวียดนามเข้าสัญญาณตั้งแต่หนึ่งทุ่มครึ่งเป็นต้นไป
ซึ่งเกมการแข่งขันจะแข่งขันกันสองทุ่มตรงค่ะ